มาทางนี้เลยจังหวัดปฐุมธานีนี่
จะพาไปชิมบะหมี่ในตำนานสุดอร่อย
ดูชื่อร้านทอทงบะหมี่เข่งค่ะ
ต้องเป็นร้านในตำนานแน่นอนคุณดู
แล้วมีเข่งอยู่หน้าร้านชัดเจน

ไม่ตอบขายติ่มซำ ตอบไปแล้ว
มาคุณผู้ชมร้านนี้ทอทงบะหมี่เข่งนะคะ
ตั้งอยู่ที่ถนนบางขันน้องเสือ

ซึ่งเจ้านี้เป็นร้านบะหมี่สุดอร่อยในตำนานนะ

เป็ดย่าง คือน้ำลายแป๊บนึง แล้วดูเขาดิ เอือก
จุดเด่นที่ทำให้ลูกค้าติดอกติดใจ
ก็คือการเสิร์ฟบะหมี่ในเข่ง

คือเขาเสิร์ฟมาในเข่งนะคะอันนี้เป็นจุดเด่นเลยก็
ถ้าเกิดพูดถึงเมนูที่ขายดีที่สุดของร้าน

หนีไม่พ้น บะหมี่เป็ดสุดเลื่องชื่อ อะไร
เพราะว่าทางร้านเขาใช้เป็ดสด

ปรุงรสด้วยซอสสุดพิเศษเลยนะคะแล้วก็เอาเป็ดไปตาก

ให้หนังของเป็ดมันตึง
แล้วค่อยเอาไปอบในระดับไฟที่แบบพอดีพอดี
นั่นหมายความว่าขั้นตอนต่างมันเยอะพิถีพิถันจริงนะ
ใช่คือที่เขาบอกว่าต้องทำแบบนี้เพราะว่าให้เป็ดยังคงมีความฉ่ำ

แล้วก็มาหั่น
เสิร์ฟพร้อมกับบะหมี่สูตรพิเศษที่รับรองเลยว่าทานแล้ว
ถูกอกถูกใจแน่นอนนะคะ
และวันนี้ค่ะทางร้านทอทงบะหมี่เข่ง
เขายังมีโปรโมชั่นดีมาฝากแฟนตลอดข่าวของเราด้วยนะ
ตั้งใจฟังนะเพียงแค่คุณผู้ชม
สั่งเมนูอะไรก็ได้ของร้านทอทงบะหมี่เข่ง
แล้วบอกว่ามาจากรายการตลอดข่าว

ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย ยี่สิบเปอร์
ใช่ตั้งแต่วันนี้นะคะสิบหกสิงหาคมนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนสามสิบเอ็ดสิงหาคมเลยค่ะคุณ
บอกว่ามาจากรายการตลอดข่าวรับส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึงสิ้นเดือนสิงหาคมนี้เลยนะคะ
ใครสนใจอยากจะชิมบะหมี่หมูแดงบะหมี่หมูกรอบบะหมี่เป็ดย่างสุดอร่อยของเขา
ไปได้เลยที่ร้านทอทงบะหมี่แข่งจังหวัดปฐุมธานี
ปฐุมธานีอย่างเดียวก็ได้ปฐุมธานีเลยเหรอ
เขาจะได้จดจำได้ โอเคหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้แล้วนะ
อยากขับรถไปเลยอะอยู่ที่ปทุมเองนะคุณ โอ้โหจะเสิร์ฟมาน่าทานจริงๆนะหลายคนก็ได้ไอเดียละ